ท่านผู้ชมครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะฮะที่เขาต้องสูญเสียชีวิตไปนะครับ
ก็คือน้องเดียน้องเดียเป็นนักศึกษานุ่มครับอายุสิบแปดปีนะฮะ
นายอธิวัฒน์พรมมา อยู่ปวชปีสามนี่ฮะน้องเดียนะครับ
น้องเดียอยู่วิทยาลัยเทคนิคนครราชศรีมานะฮะตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน
ค่ะ แต่คนที่อยู่ร่วมเหตุการณ์ร่วมชะตากรรมกับน้องเดียบอกว่า
ชั้นที่คนร้ายอยู่ แล้วมีห้องเย็นอยู่อะ อืม ค่ะ
เป็นสิบคนเขาหลบไปอยู่ในห้องเย็นอืมแต่ห้องเย็นมันเปิดได้ค่ะ
หรือว่ามันจะดึงจะใช้ปืนยิงอะไรก็แล้วแต่น้องเดียเนี่ยเป็นคนที่เอามือไปดึงประตูไว้ตลอด
เพื่อจะดัน ไม่ให้คนร้ายเข้ามา ไม่ให้คนร้าย
สุดท้ายแล้วตัวเองถูกยิงเสียชีวิตอืมนี่ฮะถ้าย้อนไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเดียนะครับ ไปดูแปดนาฬิกาสี่นาทีนะฮะ
กุมภาพันธ์วันอาทิตย์ ช่วงนี้ช่วงที่มีการวิสามันคนร้ายที่ห้าง
เทอร์มินอลทเวนตี้วัน ที่โคราชนะครับในจุดฟู้ดแลนด์ที่มีห้องเย็น
บอกกับเพื่อนในกลุ่มบอกว่าตอนนี้ พวกเราเนี่ยหายใจไม่ออกแล้ว
เพราะอยู่กับหลายคนเนื่องจากอยู่กันเป็นสิบนะอยู่ได้สิบคนรวมกันเนี่ย
ใช่ อืม อยู่กันมาตั้งแต่เมื่อเย็นวันเสาร์อะ เพื่อนก็เลยบอกว่าเออลองแง้มประตูไหมล่ะ
จะได้หายใจออก จะได้มีอาการหายใจ แต่น้องเดียได้ส่งข้อความแล้วก็รูป
กลับไปบอกว่าไม่ได้ นี่ฮะคนร้ายมันอยู่หน้าห้อง พร้อมกับเนี่ย
มือของน้องเดียที่จับยึดประตูเอาไว้ จับประตูห้องเย็นเอาไว้
ไม่ยอมปล่อยเลยเพื่อไม่ให้คนร้ายเปิดประตูเข้ามา เนี่ยน้องเดียเขียนเอาไว้บอกว่า
ดึงประตูอยู่ นี่เห็นไหมฮะ แต่สุดท้ายแล้วครับ ด้วยความเหนื่อยล้า ค่ะ
มันข้ามวันแล้วอะค่ะ ใช่ คนร้ายก็ พังประตูเข้ามาจนได้ ค่ะ
ห้องเย็นห้องนี้ที่อยู่กันสิบคน และน้องเดีย รวมทั้งนางสาวกันนิกา
หลบอยู่ในห้องเย็นด้วยนะฮะถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
คนอื่นเนี่ยโชคดีที่อาศัยจังหวะในช่วงชุลมุนวุ่นวายเนี่ย หลบกระสุนกันได้
เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องเย็นแห่งนี้บอกว่าน้องเดียคือฮีโร่ของเขาค่ะนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำนะครับ
นี่คือบ้านเกิดของน้องเดียครับเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องเดีย
ได้คุยกับคุณแม่คุณแม่ชื่อคุณแม่อนงอายุสี่สิบเจ็ดนะครับ
คุณแม่บอกว่าในวันเกิดเหตุนะฮะแม่ก็อยู่ที่ห้าง Terminal Twenty One ด้วยนะ
เพราะว่าแม่ทำงานเป็นแม่บ้านของห้างแห่งนี้
วันนั้นก็คือวันเสาร์วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ช่วงเย็นเนี่ยน้องเดียมาซื้อของที่ห้างมากับแฟนสาว
พอคนร้ายบุกเข้ามาที่ห้าง แล้วไล่กราดยิงในห้าง
ก็เห็นว่ามันมีจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด
ก็คือห้องเย็น ก็เลยเข้าไปตรงจุดที่เป็นห้องเย็นนะฮะ
คนอื่นเนี่ยแปดน้องเดียกับแฟนสาวอีกสองเป็นสิบคนอยู่ในห้องด้วยกัน
ระหว่างที่หลบคนร้ายอยู่นะครับแม่ซึ่งอยู่ชั้นสาม
แชทไปหาน้องเดียถามว่าเป็นยังไงบ้าง ปลอดภัยไหม
แล้วก็รู้แล้วว่าลูกชายเนี่ยอยู่ในห้องเย็นก็ถามว่าหนาวไหม
น้องเดียก็ตอบกลับมาว่าปลอดภัยดีแล้วก็ไม่หนาวนะฮะ
จะเห็นว่าน้องเดียเนี่ยอย่างที่เราได้คุยกับท่านผู้ชมไปเมื่อวันก่อนนะนะ
ก็จะคุยทั้งกับแม่แล้วก็กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนใช่ค่ะแม่บอกว่าห้าทุ่ม
แม่ก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาเท่ากับว่าเหลือลูกชาย
ก็พยายามติดต่อกับลูกชายตลอดเวลา ตั้งแต่คืนวันเสาร์ แม่ออกมาได้ห้าทุ่ม
ติดต่อลูกชายจนแปดโมงเช้านะครับแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อีก
จนกระทั่งเก้าโมงเช้าวันอาทิตย์มีข่าวว่าคนร้ายถูกวิสามันแล้ว
ทีนี้แม่ก็ตามหาลูกชายแล้วนะ แฟนสาวด้วยของลูกชายเนี่ย
มาทราบข่าวอีกทีก็คืออ้าวลูกชายถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในห้องเย็น
เพราะในช่วงเวลาที่โอ้โหคนร้ายมันจะเข้าไม่เข้ามาเนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ย เป็นคนไปดันประตูเอาไว้
ไม่ให้คนร้ายเข้ามาในห้องค่ะพอมันเข้ามาได้ก็ถูกยิงคนแรกเลย
แม่บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายต้องมาจากไปเร็วขนาดนี้อายุเพิ่ง๑๘
แต่ก็ภูมิใจที่ลูกชายสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้อีกหลายชีวิตในห้องเย็น
นับว่าลูกชายเป็นคนที่กล้าหารมากที่ทำแบบนี้ เขารู้ว่าแม่ออกแม่ออกมาข้างนอกแล้วเขาว่าแม่ออกไปปลอดภัยก็ดีแล้วครับ
เขาก็ว่าแค่นี้แล้วก็ขาดการติดต่อกันเลย
น้องกับแฟนเขาน่ะ ช่วยกันผลักประตูไว้ทำแบบไม่ให้มันให้คนร้ายรู้ว่าเขาติดอยู่ตรงนี้ชุดสิบคนห้องสิบคน ให้มันให้โยนตอน
โจรเข้ามาไม่ได้ก็ช่วยกันผลักช่วยกันผลักประตูสองคน

ถึงน้องจะจากไปแต่เขาก็ทำความดีให้คนสรรเสริญเยินยอเขานะเนอะใช่ไหม

เรื่องน้องชายจากแฟนสาวของน้องที่ติดอยู่ในห้องเย็นในห้างด้วยกันนั่นแหละนะครับ
แฟนสาวก็ติดอยู่ด้วยแล้วก็เห็นตอนที่เดีย ดันประตูนะ สู้กับคนร้าย
ค่ะแล้วยังถอดเสื้อของตัวเองพันกับข้อมือห้ามเลือดเอาไว้
เพราะว่าดันจนแบบเลือดไหลอะนะคือยังถอดเสื้อมาพันข้อมือห้ามเลือดให้กับอ๋อ
ห้ามเลือดให้กับคนคนหนึ่งที่ติดอยู่ในห้อง น่าจะเป็นคุณกันนิกา
ใช่ค่ะ ที่โดนยิงที่มือ ใช่ไหม ที่แฟนเขาก็ตามหาอยู่เหมือนกัน
ใช่ที่น้องเดียถ่ายรูปส่งไปให้เพื่อนดูด้วยค่ะว่ามีพนักงานเขาบาดเจ็บถูกยิงที่มือ
ซึ่งเดียเนี่ยก็ถอดเสื้อของตัวเองไปพันห้ามเลือดไว้ให้ นะ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในห้องด้วยกันหมดแต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องชายก็ถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะและผู้หญิงคนนั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แฟนเขาก็บอกว่าอยู่ในห้องนั้นมีคนถูกลุกหลงถูกยิงที่ข้อมือ
เขาก็ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อข้างในเพื่อไปพันข้อมือห้ามเลือดให้
ให้ให้คนนั้นครับจะจะพยายามดึงดึงลั่นประตูไม่ให้ไม่ให้คนร้าย
พุ่งพวดเข้ามาแต่คนร้ายมันแรงเยอะนะ
สำหรับวันนี้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพระราชทาน
ก่อนจะมีการสวด พระอภิษฐรรมศพนะครับและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ให้กับน้องเดียหรือว่านายอธิวัฒน์ในวันพฤหัสบดีที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะครับ